จากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้น
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ทั้งหมดสี่คน

กันไปสักพักหนึ่งเพื่อนสองคนขอตัวกลับไปก่อน

พอเวลาเล่าเข้าปากมันอยากเปิดความในใจไง ค่ะ

ว่าไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียเขาเนี่ยจริงไหม

เพื่อนก็ดันรับแบบแมนกินเหล้าไปแล้วไง
มันก็อยากจะเปิดใจรับแบบแมนเลยว่าจริง
เท่านั้นแหละค่ะไอ้ไม้ที่เอาไว้ตียุงที่อยู่ข้างมือ

ไอ้ไม้ตียุงอาจจะไม่ถึงขั้นทำให้ตายแต่

เอาอิดทุบหัวซ้ำตายเลยค่ะทีนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคนก่อเหตุคือ
นายนัฐกรสิงแก้วอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่านั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยสี่คน
อยู่กันที่กระท่อมภายในสวนลำไยที่พักของนายศักดิ์วัย ยี่สิบแปด ปี
เพื่อนสนิทที่เขาฆ่ากับมือ
ดื่มได้สักพักเพื่อนสองคนขอกลับบ้าน
เหลือนายนัฐกรกับนายศักดิ์ดื่มกันต่อ
อย่างที่บอกมันคาใจมานานแล้วค่ะ

นายนัฐกรก็เอ่ยปากถามนายศักดิ์เลยว่า
มีความสัมพันธ์กับแฟนเขาจริงหรือเปล่า

ขอถามตรงๆเลยจริงไหม
นายศักดิ์อันนี้นายนัฐกรบอกนะคะว่านายศักดิ์ตอบเขามาว่า
จริงแล้วก็ขอโทษเขาด้วย
เขาบอกตอนนั้นเลือดขึ้นหน้าไม่ได้ยินไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ชกเข้าไปที่หน้าในศักดิ์สองครั้ง
เอาไม้ช็อตยุงตีหัวแล้วก็ขา
แล้วก็คว้าก้อนอิดทุบซ้ำค่ะ

ร่างนายศักดิ์มาทิ้งไว้เพิงหลังเล็กห่างจากกระท่อมห้าเมตรแล้วค่อยหนีไป
จนกระทั่งมีคนมาเจอในศักดิ์พบเป็นศพอยู่แล้วก็เลยแจ้งตำรวจ
สภาพเนี่ยมีร่องรอยถูกไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย

ตำรวจก็ไปตามจับตัวนายณัฐกรได้ที่บ้านของเขาเองนั่นแหละ
ก็คือหลังก่อเหตุเสร็จไม่ได้หนีไปไหนค่ะกลับบ้าน ค่ะ
ทีนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอหางดงกับอำเภอสันป่าตองที่เชียงใหม่นะคะ
ไปเจอกับลุงของนายศักดิ์ผู้ตาย
ลุงเนี่ยเลี้ยงในศักดิ์มาตั้งแต่เด็กก็บอกว่า
ตั้งแต่หลานชายโตเนี่ยนะแยกมาอยู่ที่กระท่อมคนเดียว
แต่ก็ยังไปไปมาที่บ้านลุงอยู่นะก็จะมาอาบน้ำกินข้าวที่บ้าน
หลานชายลุงเป็นคนนิสัยดีนะคนในหมู่บ้านก็รู้จักกัน
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยข้อเสียที่ลุงมองว่ามันเป็นข้อเสียก็มีอย่างเดียวนี่แหละ
คือชอบดื่มเหล้าก็ตามประสาวัยรุ่นอะค่ะ
ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างหลานชายกับผู้ก่อเหตุทุกคนรู้กันดีค่ะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนรักกัน
ไปไหนเฮนั่นสังสรรค์กันอยู่เป็นประจำและแฟนของผู้ก่อเหตุก็รู้จักกับนายศักดิ์หลานชายของลุงเหมือนกัน
ก็เลยไม่เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
โรคติดเชื้ออันนี้ ก็ยังรักษาอยู่นะเพราะร่างกายมันไม่ให้อยู่แล้ว

ก็ยังกินเหล้าอยู่ อ่า เราละห้ามก็ยังกินอยู่
เงี้ยอืม
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับน้าสาวของนายณัฐกร
ว่า เธอก็คิดเหมือนลุงของผู้ตายแหละว่า
ไอ้สาเหตุไม่น่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
แล้วก็ไม่เชื่อคำให้การของหลานเธอด้วย
หลานแท้นี่แหละเพราะเธอบอกว่า จริงๆนายณัฐกรเนี่ยมีอาการทางประสาทนะคะ
เพราะว่าติดยาค่ะติดยามานานแล้วด้วยประสาทหลอนด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกว่ามันน่าจะมาจากสามเดือนก่อน
นายนัฐกรถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดติดคุกอยู่สามเดือนค่ะ
ระหว่างที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ติดต่อหาแฟนผ่านทางโทรศัพท์ของนายศักดิ์
ผู้ตายให้ยืมอะเพราะว่าตัวนายณัฐกรอะไม่มีโทรศัพท์
จนออกจากคุกมามาเจอผู้หญิงคนใหม่
ผู้หญิงคนใหม่นะไม่ใช่แฟนที่คบอยู่ก่อนนะ
พยายามจะหาเลิกหาเรื่องเลิกกับแฟนคนเก่า
ก็เลยหาเรื่องด้วยการไปค้นโทรศัพท์
แล้วไปเจอว่าแฟนเก่าเนี่ยติดต่อกับนายศักดิ์เป็นประจำ
เลยสร้างเรื่องขึ้นมาว่าแฟนเก่านี่แหละ
ไม่มีสัมพันธ์ชู้สาวอะไรกันกับนายศักดิ์
และยิ่งดื่มเหล้าเข้าไปอีก จากมีอาการหลอนอยู่แล้ว ยิ่งหลอนไป
ร้อนหนักกว่าเดิมเลยเชื่อเรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้นมาเองอะ
ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็เลยไปทำร้ายในศักดิ์จนตาย
เธอมั่นใจนะสาวบอกมั่นใจว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้แน่ๆ
เพราะอะไร เพราะในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าโชคดีที่ตอนนั้นคนถูกทำร้ายแค่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
กรเหรอคะเป็นคนที่พูดถึงว่าสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ดีนะคะ
แต่ข้อเสียคือกินเหล้าแล้วประสาทค่ะ อารมณ์ร้อนควบคุมตัวเองบ่อยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีเจ้าบ่ใจเจ้า
มันเป็นการที่ว่าคิดไปเองมโนไปเองมากกว่าค่ะ
เป็นปโนไปเองเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
ปีที่แล้วที่นัฐกรไปสมัครเป็นทหาร
แกก็มีแฟนนะแฟนคนที่ว่าอยู่ในข่าวเนี่ยค่ะ
แกติดทหารแฟนท้อง
พอแฟนคลอดลูกออกมาแกปลดทหารออกมา

แฟนแกเนี่ยไปมีชู้สาวกับเพื่อน
แกไล่ตี๋ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนสนิท
จนเพื่อนสนิทห่างหายกันไปหมดเลยค่ะ แล้วก็อัน
แฟนของแกเมียของแกน่ะ แล้วก็น้าสาวเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่า
นายนัฐกรผู้ก่อเหตุกับผู้ตายอะ

คือตัวติดกันตลอดเป็นปาท่องโก๋เลยค่ะ

เพราะตอนที่นายนัฐกรติดคุกอยู่อะอย่างที่บอกคนที่เอามือถือมาให้โทรคุยกับแฟนใครล่ะ
ก็นายศักดิ์นี่แหละแล้วคนที่มาคอยดูแลพ่อของนายณัฐกรที่ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งล่างก็ใครอะ
ก็ในศักดิ์เนี่ยแหละค่ะ น้าสาวบอกเสียใจมากเสียใจจริงๆที่คนดีๆแบบนี้เนี่ย อ๋อ
ต้องเสียชีวิตไปและขอไม่เข้าข้างหลานแท้ๆของตัวเองอย่างเด็ดขาดเลย
คาดว่าด้วยความมโนบวกความ เมา อืม
ก็เลยเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง โอ้โห